เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์นะครับ
มีมาฝากคุณผู้ชมกับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ผุดขึ้นมา
เขาบอกว่ามันไซส์มากแล้วแถมเป็นน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์สามารถรักษาโรคได้

เป็นเรื่องราวของความเชื่อของชาวบ้านเขานะครับ
ที่บ้านหนองแวงหมู่ที่หนึ่งตำบลหนองแวงอำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรธานีครับ
มีชาวบ้านในพื้นที่และต่างอำเภอนะครับเขาก็แห่กันมาเลย
ที่บ่อน้ำเนี่ยเป็นบ่อน้ำผุดครับที่ผุดขึ้นมาจากใต้ดิน
และผุดขึ้นมาตลอดไม่เคยแห้งเลย
ไม่ว่าจะเป็นฤดูฝนหรือว่าฤดูแรงนะครับ
น้ำจะมีสีใสสะอาด ถึงแม้ว่าน้ำรอบบริเวณทุ่งนาด้านข้างๆเนี่ยจะเป็นสีแดงขุ่น
แต่จุดนี้เป็นจุดเดียวที่มันใสอย่างกับตาตะกะแตน
โอ้โหอย่างนั้น แวววาววิ่งเลยนะ
สุดยอดเลยชาวบ้านเขาเชื่อว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
บางคนที่มากราบไหว้แล้วก็ตักน้ำในบ่อมาล้างหน้าล้างตาเพื่อความเป็นสิริมงคล
บางคนป่วยมาเป็นโรคญาติญาติก็พามาไหว้แล้วก็มาดื่มกินน้ำในบ่อผุดแห่งนี้
เพราะเชื่อว่าจะรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้
แล้วนอกจากนี้ชาวบ้านเขายังเชื่อว่าเป็นปล่องพญานาคของปู่ศรีสัตบันโสมวารีอนันตนาคราช
ชาวบ้านเขาก็มากราบไหว้บูชาส่วนใหญ่นะครับ
ก็จะเป็นชาวบ้านอำเภอน้ำสมและอำเภอใกล้เคียง
รวมไปถึงพี่น้องสปลาวก็มาด้วยเหมือนกัน
เรียกได้ว่ามากันเยอะเลยทีเดียวนะครับเป็นเรื่องความเชื่อของชาวบ้าน
ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ
จริงแล้วต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่า
การที่เราเจอบ่อน้ำอะไรแบบนี้อย่าเพิ่งไปดื่มกินเลย
ถูกไหมเอาแค่ว่ามาอาบมาล้างชำระร่างกาย
ให้ได้รักษาโรคก็อาจจะเพียงพอแล้ว
ดีที่สุดคือให้ทางภาครัฐเขาได้ตรวจสอบก่อน

เป็นน้ำที่สะอาดหรือไม่บางทีดูด้ วยตาเห็นมันใสอย่างนี้ ใช่ ใช่
มันอาจจะมีสารปนเปื้อนมีแบคทีเรียอยู่นะ

ใช่ด้วยความรักความปรารถนาดีล้วน